ท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลสังคมออนไลน์นะครับ
เกี่ยวกับการขายของตามสี่แยกในพื้นที่พระนครศรียุธยา
เพราะว่าที่สี่แยกแห่งหนึ่งนะครับเป็นสี่แยกไฟจราจรวัดพระญาติ
ตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรียุธยาอยู่บนถนนโรจนะนะครับ
มีเนี่ยฮะผีแม่นาคนางนาคเนี่ยอุ้มลูกมาขายหมูปิ้งกับไส้กรอก
แต่งตัวเต็มมาเลยอะ มือยืดมือยาวมาเชียวอีกมือก็อุ้มลูก อืม
เห็นกลางวันเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ แต่คนเขาก็มาถ่ายลงถ่ายรูปอะนะ ค่ะ
แต่บางคนบอกเจอกลางคืน ก็แอบกลัวได้เหมือนกัน
ถึงกับต้องจอดรถคุยกันทีเดียวอ้าวลองฟังดูหน่อยครับ

ไส้กรอกดอนเมืองค่ะแล้วก็ลูกชิ้น

ลูกจริงไหมเนี่ย สุดยอดเลย
แล้วใครจะซื้อเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้

เขาไปทำเพลงประกอบให้ เห็นแล้วก็น่ากลัว

หลังจากที่เป็นข่าวฮือฮาแบบนี้นะครับ
เราก็ไปตามตรวจสอบให้ว่าเออตกลง ผีแม่นาคคนนี้เนี่ย
เป็นใครที่ไหนชื่อเรียงเสียงไรนะครับ
ตกลงผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวนันนพัฒน์ส
นะฮะนามสกุลชาลาชัยนันพาหรือว่าน้องโบนะครับ
อายุยี่สิบสามปีนี่คนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เห็นไหมฮะ เธอน่าจะสวยนะ เสียบหมูปิ้งอยู่เลย
คงจะเพื่อเตรียมเอาไปขายนะครับ
มันก็มีคำถามทันทีว่าเอาแล้วทำไมถึงต้องมาขายแบบนี้
แล้วก็แต่งตัวเป็นผีแม่นาคแบบนี้ล่ะ
น้องโบบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาขายไส้กรอกกับหมูปิ้งตรงสี่แยกเนี่ยนะครับ
เคยทำงานการแสดงศิลปะป้องกันตัวที่ตลาดน้ำอโยธยา
แต่ปรากฏว่าปีที่ผ่านมาเวทีการแสดงถูกไฟไหม้
ทำให้ชุดการแสดงทุกอย่างถูกไฟไหม้เกือบทั้งหมดไปด้วย
ก็ต้องเลิกการแสดงมาประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้วนะครับ
ทีนี้ทุกคนก็ยังไม่มีอาชีพอะไรทำ
ก็เลยหันมาขายหมูปิ้งไส้กรอกกันเพื่อหารายได้
ทั้งหมดเลยนะทั้งคณะลูกศกลูกศิษย์อะไรทั้งหมดเลยนะครับ
หลังจากที่ลองแต่งชุดแบบนี้ไปขายของตามสี่แยก
ก็ปรากฏว่าเป็นกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์มาก
เธอบอกว่าเสียงชื่นชมก็มีเสียงติเตียนก็มี
บอกว่าน่ากลัวบ้างกลัวจะเกิดอันตรายอะไรบ้างนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้จะเปลี่ยนกลยุทธ์ในการขาย
จะเลิกขายตอนกลางคืน อืมอ่าเดี๋ยวไปทำให้ผู้คนตกใจแล้ว

ชนอะไรกันจะยุ่งเกิดอันตราย
ใช่เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยนะครับ
จะขายแค่ช่วงบ่ายถึงเย็นที่ป้อมตำรวจแทน
เพื่อไม่ให้ไปกีดขวางการจราจรด้วยเดี๋ยวจะทำผิดกฎหมาย ที่จะคิดว่าถ้าแต่งอย่างนี้เราสามารถ อาจจะสามารถขายของได้ค่ะ เพื่อเรียก จุดสนใจนะคะให้คนมาซื้อของของเราค่ะการแต่งตัวแม่นาคก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าคนรู้จักเราในรูปแบบแบบนี้ค่ะก็อาจจะไม่ได้มีเดินขายนะคะตามสี่แยกวัดพระญาณ
ในเวลากลางคืนแต่ก็อาจจะปรับไปเป็นทำหน้าร้านนะคะ
อยู่ทางป้อมตำรวจแทนนะคะ
คือถ้าลงไปที่สี่แยกหรือว่าถนนเนี่ย
ผมถามทนายเกิดผลแก้วเกิด
ก็ให้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายมานะ
คือว่ามันผิดพรบทางหลวงพวกพรบจราจรอะไรพวกนี้นะ
ใช่เพราะเขาไม่ให้ขายของบนนี้อย่างนี้อยู่แล้ว

มีคำถามว่าแล้วก็เห็นขายกันอยู่เยอะแยะนี่
คือตำรวจเขาอรุมอร่วยไม่จับแค่นั้นเอง

พื้นที่ตรงนั้นก็คือไม่ไม่ลงมาตรงแถวถนนไง
ใครจะซื้อก็อาจจะต้องจอดรถซื้อ
กวักมงกวักมือแล้วก็ยืดแขนไปก็ได้

ที่น้องโบเขาสาธิตการไล่รำเพลงดาบให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือก่อนหน้านี้ก็ทำงานเกี่ยวกับแสดงศิลปะป้องกันตัว
แล้วเวทีการแสดงถูกไฟไหม้นะครับที่ตลาดน้ำอโยธยาชุดเชิดก็ไหม้หมด
เนี่ยก็ต้องมาหารายได้พิเศษตรงนี้กันนะครับ

เธอบอกว่าตัวเองแล้วก็น้องในคณะรับงานแสดงหมดศิลปะป้องกันตัวอาวุธไทยโบราณ
ฟันดาบสิบสองเล่ม ตีกลองสะบัดชัยก็ได้ มีเบอร์โทรด้วย อยากเห็นเลยนะ
บอกให้หน่อยกันแล้วกันยี่สิบสี่ชั่วโมงยกเว้นเวลาแม่นาคไปขายของอาจจะ
สาย ห้ามโทรจีบ เออมีไอดีไลน์ไหม โทรจีบไม่ได้ให้เขาทำมาหากินเถอะ นะคะ